ผมเชื่อนะว่าในรถของคุณผู้ชมแต่ละท่านเนี่ย
จะมีเครื่องลางของขลังเอาไว้ยึดเหนียวจิตใจ

แขวนไว้ก็มีเก็บไว้ตามกงตามเก๊ะอะไรก็มี

บางสิ่งบางอย่างบางองค์อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมาย
แต่ว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจของผู้ที่เป็นเจ้าของรถ
ล่าสุดตำรวจนี่ท่านนี้ผู้หญิง
ให้คุณตาเอารถรถหรูไปเข้าอู่ให้ไปซ่อมสิบแปดวัน

เกลี้ยงเลยทั้งคนผู้ใหญ่ให้จากการทำงาน
ทั้งที่เขาบูชามาเองหายหมดเลย
ก็เลยอัดคลิประบายความในใจเสียงสั่นจะร้องไห้เอาไปฟังเลยฮะ
ที่โคราชเนี่ยค่ะทุกคน
ที่โคราชนะคะเป็นศูนย์ที่แบบพ่อเรามั่นใจมาก
มั่นใจสุดนะดูดิ

พระที่มีราคามีขุดทอง
ประองค์ประมาณสองนิ้วที่ผู้การให้มา

ดูดิเหลือแค่เหรียญสิบอะ แล้วที่สำคัญนะ
ผู้หญิงผู้เสียหายเป็นตำรวจนะ ร้อยตำรวจเอกหญิงนะ
เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมตำรวจเจอซะแล้วแล้วเป็นเครื่องรางที่เจ้านายให้มา
เพื่อนให้มานะฮะเป็นเครื่องรางเป็นพระต่างหายเกลี้ยงคุณผู้ชม
โอ้โหเขาบอกมันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับราคามันอาจจะประเมินไม่ได้หรอก
หรือบางอย่างเราไม่ทราบว่ามันจะแพงขนาดไหนนะครับ
ผู้กองแบบนี้เล่าแบบนี้เธอให้คุณตานำรถคันนี้เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
เข้าศูนย์ที่จังหวัดนครราชศรีมาลืมเอาพระและของศักดิ์สิทธิ์ออกจากรถนะฮะ
ก็เลยตอนโทรมาบอกคุณตาคุณตาบอกโอ๊ยไม่หายหรอกศูนย์เขามีมาตรฐานศูนย์ใหญ่ ค่ะ
เอารถเข้าอู่ไปสิบแปดวันซ่อมเสร็จปุ๊บเอารถออกมาอ้าว
เปิดเก๊ะดูอ้าวหายหมดเลยนะฮะส่วนที่ถามว่าทำไมเธอต้องเอาของมีค่าเหล่านี้ไว้ในรถ
เพราะว่าคือเวลาต้องไปทำงานต้องเดินทางไปราชการต่างเนี่ยนะฮะ
คือมันก็ต้องมีของอะไรแบบเพื่อแบบความสบายใจเนอะ
เวลาขับรถเออขับรถคนเดียวเหมือนแบบอยู่ในบ้านก็มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ก็เลยอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิคุ้มครองเวลาขับรถไปราชการต่างจังหวัด
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งศูนย์แล้วแล้วแน่นอนเธอก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีด้วย
แต่ตอนนี้เนี่ยทางศูนย์เองกำลังไล่ดูภาพในกล้องวงจรปิดอยู่เพื่อหาว่าใครเป็นคนขโมย
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้ก่อนเป็นอุทาหรณ์อย่าหลงลืมของมีค่าเอาไว้ในรถ
ถ้าเกิดว่ารถจะเอาไปเข้าศูนย์ไปเช็คระยะไปซ่อมอะไรก็แล้วแต่
ก็เอาออกซะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช่ค่ะก่อนจะเอาเข้าเนี่ย
เอาออกหมดนะนะคะจะได้เนี่ยเกินกันเหตุแบบนี้ขึ้นมา
ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราบูชาจะมีคนอยากได้หรือเปล่า บางทีเราคิดว่าเอ้า
พระไม่เป็นไรหรอกไม่มีคนเอาเอามี